ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมแล้วที่สำคัญก็บอกว่าที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศดีๆให้ได้นั่งจิบกาแฟกันด้วยครับ
อะ คุณผู้ชมดูไปนะ บรรยากาศครับแล้วทุกคนแต่งเหมือนกันหมด โอ้
ค่ะ มาปฏิบัติธรรมเหรอคะ นุ่งขาวห่มขาว ใช่แล้วล่ะครับ
ที่นี่คือร้านกาแฟในวัดป่าวชิระบรรพฤษตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก็อย่างที่ผมบอกผู้ปฏิบัติธรรมที่เนี่ยเขามากันเยอะเพราะที่นี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
แล้วคุณดูด้านหน้าวัดนี่เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนครับพอมันมีคลิปแบบนี้ออกไปแล้วเนี่ยหลายคนตั้งข้อสังเกตหลายคนก็มองไปอีกมุมนึง
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบบรรยากาศนะครับ
ว่าเอ๊ะก็มีผู้ที่มาปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกันเนาะ
ในวันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วไปดูที่ร้านกาแฟกันหน่อยว่าบรรยากาศมันเหมือน
อย่างในคลิปที่เขาแชร์กันพูดคุยกันหรือเปล่า
ก็ลงไปในพื้นที่แล้วคุณดูตามภาพไปนะ
มันก็เป็นแบบนั้นถามว่ามันดูสวยไหมมันก็สวยดี
แล้วอย่างนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรก็ไปถามคนคนหนึ่ง
ก็คือคุณนิชานันคนหารอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนที่มาปฏิบัติธรรมแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
เนี่ยตัวพี่เขาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อย
แล้วร้านกาแฟที่เห็นโดยเฉพาะไอ้ในคลิปที่แชร์กัน
จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเรื่องของเรื่องที่มันสวยงามได้แบบนี้
เพราะว่าญาติโยมที่เขามีจิตศรัทธาที่มาปฏิบัติธรรมที่เนี่ย
ช่วยกันตกแต่ง มันก็เลยออกมาสวยออกมาดูดีแบบนี้นั่นเอง อ๋อ
แล้วถามว่ากาแฟล่ะกาแฟนี่ยังไงราคาเท่าไหร่
เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของราคากาแฟเขาไม่ได้คิด
เรื่องของกาแฟที่สั่งดื่มกันเนี่ยชงกันเนี่ย
ทำกันเอง กินกันเองแล้วถ้าจะจ่ายตังค์ก็คือเหมือนกับว่าอืม
แล้วแต่กำลังศรัทธา ก็เหมือนกับเป็นการทำบุญอะ ใช่
คนที่เขามาปฏิบัติธรรมที่นี่เขาบอกเองนะบอกว่าจะจ่ายสักยี่สิบสามสิบก็แล้วแต่ ค่ะ
ไม่ได้มี การแบบ ไม่ได้เรียกเก็บเงินอะไร มีเท่าไหร่ ก็จ่ายเท่านั้นไม่ได้เรียกเก็บเงิน
และที่บรรยากาศออกมาสวยแบบนี้ก็คน ที่เขามาปฏิบัติธรรมที่นี่ ค่ะ
เขาช่วย กันจัดตกแต่งทั้งนั้นแหละ ก็ว่ากันไปนะ ช่วยกัน อืม
ผมว่าก็แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
แล้วบางคนก็อาจจะแบบกำลังทรัพย์ไม่มากก็อาจจะช่วยอย่างอื่น
ในการดูแลทำความสะอาดดูแลสิ่งแวดล้อมทั่วไปเนาะ